คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องนะที่อยากจะให้ดูกัน
เพราะเมื่อวานเรานำเสนอเรื่องของการปีนเสาน้ำมัน

แล้วขึ้นไปชิงทงที่อยู่บนยอด

เดี๋ยวให้ดูต่อเนื่องเพราะยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ดูแล้ว
เฮ้ยอะไรมันจะขนาดนั้น
ฮะ

ไอ้เสาต้นนี้ทำไมมันมีต่อโผล่มา

ยนทำไมเพี้ยนทำกับเพี้ยนอย่างนี้

คือตั้งใจจะปีนขึ้นไปแต่พอ

กางเกงก็เลยหลุดมาโอ้โหตายแล้วทำไมเซ็นเซอร์ไว้ดิ
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห

คนแถวนั้นนี่ฮาสนั่นลั่นทุ่ง
ผักบุ้งหลงเหลงเจอจับแก้ผ้าทงเทง

ทำไมถึงได้โล่งโจ้งเปล่าเปรียวเดียวดาย
โอ้โห มันจะแสบไหมฮะ

นะเวลาแข่งขันไอ้กีฬาแบบนี้ก็ต้องระวัง

เชือกมีหูรูดไหม เข็มขัดเนี่ยรัดมันให้แน่น
หรือถ้าเป็นไปได้เชือกเลยใช้เชือกรัดไว้เลยครับ
มันไม่คุ้มค่าจริงครับกับการที่ถ้ากางเกงหลุดมา

ไม่ได้อายอย่างเดียวนะรูดออกมาจากเสา
ทั้งเจ็บเลยทั้งอายด้วย
เป็นห่วงเหรอ อืม